สำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตั้งแต่ ห้า กรกฎาคมค่ะ
อดีตอบตคนหนึ่งถูกอาวุธปืนยิง

แล้วก็นอนเสียชีวิตอยู่กลางถนนแบบนี้

จนมีคนมาพบเบื้องต้นยังไม่รู้ว่าใครเป็นคนทำ
ไม่มีคนเห็นเหตุการณ์แล้วก็ไม่มีพยานหลักฐานอะไรเลยนะคะครับ

เกิดขึ้นโดยผู้เสียชีวิตเป็นอดีตสมาชิกอบตบ้านตาโตนค่ะ
ชื่อว่านายบุญเพ็งโมหาอายุห้าสิบเก้าปีนะคะ
นอนเสียชีวิตลักษณะหงายหน้าอยู่ริมทาง
กับรถจักรยานยนต์พ่วงข้างที่ใส่ย่าใช้เลี้ยงสัตว์เกือบเต็มคันรถ
มีย่าที่เพิ่งเกี่ยวตกอยู่บริเวณปลายเท้าด้วยนะคะ
สภาพศพเนี่ยดั้งจมูกด้านซ้ายมีรอยเจาะของลูกกระสุนปืนขนาดเล็ก
ลุออกใต้หลังหูด้านขวามีเลือดไหลตามใบหน้า
คาดว่าเสียชีวิตมาแล้วเนี่ยอย่างน้อยหนึ่งถึงสองชั่วโมงค่ะ
โดยจุดเกิดเหตุไม่มีร่องรอยการต่อสู้
ขณะเกิดเหตุไม่มีใครเห็นเหตุการณ์ด้วย
มาสองวันแล้วก็ยังจับคนร้ายไม่ได้เลยนะคะ
วันนี้คุณนฤทธบุญนิ่มทีมข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปยังจุดเกิดเหตุค่ะ
ถนนเนี่ยอย่างที่คุณผู้ชมเห็นตามภาพนะคะมันเป็นถนนดิน
ห่างจากถนนหลักประมาณสักสามกิโลเมตรได้ค่ะ
ทีมข่าวเราไปเจอนายทวีเหลาเต็มนะคะ
เป็นชาวบ้านที่พบศพคนแรก
เขาเล่าวินาทีที่พบศพให้ฟังไปฟังเสียงเขากันเลยค่ะ
ผมขี่จักรยานยนต์มา
แล้วเขาก็ขวางถนนอยู่กับรถซาเล้งนอนหงายหงายหลัง
ผมก็ว่าผมก็เรียกอ้าวพ่อใหญ่เพ็งเจ้ามานอนอะไรตรงนี้
ผมก็เลยเขาก็ไม่ไม่กระดุกกระดิกอะไรเลย
ผมก็เดินจอดรถไปดูใกล้ใกล้ ไปดูแล้วเฮ้ยทำไมเลือดออก
ผมก็อยู่ตามถนนเลย
ตรงเนี้ยผมก็ว่าเฮ้ยพ่ออย่าเพ่งเป็นลม
เป็นลมแล้วผมก็ก้มดู เขาไม่หายใจแล้วไง คนที่

สาวของผู้ตายด้วยนะคะเธอก็เล่าทั้งน้ำตาเลยค่ะว่าวินาทีที่รู้ข่าวว่าพ่อถูกยิงเสียชีวิตเนี่ยช็อกมากแล้วก็ทำอะไรไม่ถูกเลยค่ะ
คุณพ่อเป็นคนเป็นคนนิสัยดีค่ะมีน้ำใจแล้วก็ชอบช่วยเหลือคนอื่นนะคะไม่เคยมีประวัติที่ ที่ทะเลาะกับใคร
มีอาชีพเป็นเป็นอบตของของบ้านนะคะเป็นอบตแล้วก็อาชีพทำนาคู่กันนะคะ
หลังจากว่างเว้นจากงานเขาก็หลังจากว่างเว้นจากทำงานหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาก็มีไป เกี่ยวย่าให้วัวหรือว่าไปกรีดยางค่ะมี
มีทำหลายอย่างซึ่งซึ่งสวนยางเราก็เป็นทางที่พ่อไปไปเกี่ยวย่าค่ะ
แต่ว่าหน้าที่การงานของพ่อพ่อจะไม่เคยเล่าให้คนในครอบครัวฟังว่าพ่อมีปัญหาหรือว่าพ่ออะไรยังไงกับใคร
หน้าที่ของพ่อทำไปถึงไหนอะไรอย่างเงี้ยตรงเรื่องงานจะไม่ได้คุยกันนะคะ
เฉพาะตรงที่ได้คุยกันเรื่องงานก็คือถ้าเขาจะมีลงสมัครหรือต้องการให้ลูกช่วยเหลือในส่วนของ
มานี่ก็สิไปหันไปนี่เด้อ ข่อยสิไปนั่นไปนี่เด้อยะเฒ่า
ไปเกี่ยวหญ้าก่อนเด้อเกี่ยวหญ้าจักหน่อยข่อยก็มาดอก
กูสิมาไถนาเพิ่นว่ามื้อเพิ่นไปนั่น
มาสูบน้ำไถนาดำ
วันนี้ รอแล้วก็รออีกก็บ่มาจักเที่ย
จักไปอยู่ไหนได้เป็นโทรศัพท์บ่เป็น
คันหลานหน่อยอยู่น้ำแล้วมันโทร

มื้อเพิ่นเสียชีวิตน่ะ

ไปเมียเป็นหยังคือเมียบ้านนี่

แต่เราบ่ตายพี่อยากให้
เจ้าหน้าที่ตำรวจ ทุกผู้ทุกคนนั่นล่ะช่วยเหลือเราเนี่ย
ส่วนความคืบหน้าทางคดีพันธุ์ตำรวจตรีพีรพลบุญศรัทธาสารวัตรสืบสวน
สพตรการพืชผลบอกว่าตำรวจได้เรียกสอบพยานไปแล้วสิบปากนะครับ
ปมสาเหตุการเสียชีวิตสองประเด็นก็คือเรื่องความขัดแย้งส่วนตัว
หรือไม่ก็เรื่องชู้สาวส่วนประเด็นเรื่องความขัดแย้งการเมืองท้องถิ่น
ที่ผู้เสียชีวิตเคยเป็นอดีตสมาชิกอบตไม่น่าจะเป็นไปได้
เนื่องจากไม่เคยเป็นคู่ขัดแย้งผลประโยชน์กับใคร
ซึ่งตำรวจบอกว่าจะเร่งติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีให้ได้โดยเร็วที่สุดครับ
มีข้อมูลน่าสนใจนะคะว่าที่อุบลราชธานีเนี่ยครึ่งปีที่ผ่านมาเกิดเหตุอุกอาจแบบนี้
คดีใหญ่แล้วที่มีคนโดนยิงตายและตำรวจยังจับคนร้ายไม่ได้สักคดีเดียว